จากเสรีภาพของสื่อที่เป็นตัวคุกคามการทำงานของสื่อมวลชนแล้ว
ปัจจุบันนะครับการพัฒนาของโลกออนไลน์ก็ถือว่า
เป็นสิ่งที่คุกคามชีวิตของนักข่าวเช่นเดียวกัน
เพราะว่าในต่างประเทศนั้นก็ต้องมีสิ่งพิมพ์หลายฉบับครับ
ที่ต้องปิดตัวไปแล้วก็หันไปเปิดบริการในโลกออนไลน์แทน
ก็เป็นเพราะว่ามีการผู้ที่เข้าไปอ่านในโลกออนไลน์นั้น
มีจำนวนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
แล้วก็นวัตกรรมที่เราจะนำเสนอในวันนี้
ผู้สื่อข่าวหลายคนที่ได้เห็นอาจจะต้องรู้สึกร้อนหนาวนะครับ
เพราะว่ามันเป็นซอฟต์แวร์ในการที่จะมีการประมวล
เอาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
มาเป็นบทข่าวได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที
แน่นอนนะครับว่าสิ่งเหล่านี้
จะทำให้ใช้เวลาน้อยลงแล้วก็ใช้คนน้อยลงไปด้วย
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

ที่จะมาช่วยให้การเขียนข่าวธุรกิจและการเงิน

และเผยแพร่บนเว็บไซต์เป็นไปอย่างรวดเร็ว

และย่นระยะเวลาในการทำงานลง
บริษัทเทคโนโลยีวิเคราะห์ข้อมูลสัญชาติอเมริกัน
ด้วยการใช้โปรแกรมประมวลผลข้อมูลที่เคยเขียนเอาไว้แล้ว
ก่อนที่จะเรียบเรียงขึ้นใหม่โดยอัตโนมัติอีกรอบ
ใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที
ฟีเลน่าแพทเทอร์สันผู้ช่วยกองบรรณาธิการข่าวธุรกิจ
ออกจากงานข่าวประจำวันได้เป็นอย่างดี
แต่การประมวลผลก็ยังต้องใช้ความร่วมมือของมนุษย์

ซึ่งบางครั้งก็พบการป้อนข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอยู่บ้าง
แต่เกิดความผิดพลาดขึ้นเพียงครั้งเดียว
ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา
ในการเรียบเรียงตัวเลขจำนวนมหาศาล
จากบริษัทของผู้ประกอบการแห่งต่าง
ก่อนที่จะดำเนินการปรับแก้ข้อมูล
เพื่อเผยแพร่รายงานผลประกอบการในแต่ละไตรมาสให้ทันการ
นอกจากนี้เทคโนโลยีดังกล่าว
ยังสามารถช่วยให้พนักงานมีเวลามากขึ้น
เธอบอกว่าแน่นอนว่าเราสามารถใช้เวลาตรงนี้
ไปกับการติดตามข่าวด่วนทำข่าวสืบสวน
หรือประเด็นอื่นได้ละเอียดมากขึ้น
ตั้งแต่เมื่อเดือนกรกฎาคมสองปีก่อน
โดยระบบอัตโนมัติช่วยแบ่งเบาภาระงาน
และสามารถตีพิมพ์ข่าวได้ถึงราวไตรมาสละ สามพัน เรื่อง

ตัวเลขดังกล่าวน่าจะเพิ่มสูงขึ้นอีกในอนาคต
กำลังเล็งที่จะติดตั้งซอฟต์แวร์นี้
กับฝ่ายข่าวอื่นอย่างกีฬาเพิ่มเติม
สำหรับข่าวหรือเนื้อหาที่ผ่านการใช้งานซอฟต์แวร์นี้
ก็จะมีการระบุอยู่ตรงส่วนท้ายสุดอย่างชัดเจน

เป็นการเรียบเรียงเนื้อหาด้วยระบบอัตโนมัติ

อาจจะเข้ามาแทนที่มนุษย์ในอนาคต
ซึ่งเจฟจาวิส อาจารย์คณะวารสารศาสตร์จาก
ความวิตกเหล่านี้เป็นเรื่องที่พูดถึง
และถกเถียงกันมาเป็นเวลานานหลายปีแล้ว

ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะงานหรือข่าวที่ทำมากกว่า
โดยบริษัทแห่งนี้ตั้งเป้าว่า
จะขยายกลุ่มพันธมิตรให้กว้างขึ้น
ครอบคลุมไปยังวงการกีฬาและธุรกิจอัจฉริยะอื่น
ตีสิริเซวิเศษข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน